แล้วคุณรู้ไหมน้ำพึ่งเดือนไหนอร่อยที่สุด

เดือนห้า หวานปานน้ำผึ้งเดือนห้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปสอยรังผึ้งกันครับหวาน

นี่เขามีวิธีการน้องใบตองที่จังหวัดสุรินครับ
เห็นแบบนี้แล้วแหมก็อยากกินอยากทานนะ

พาไปดูนะครับเพราะว่าหนุ่มน้อยวัยสิบห้าปีที่ผมจะแนะนำให้รู้จัก
คนนี้ก็คือน้องสรยุทธ์สิรินัยเป็นชาวบ้านขวาวตำบลหนองสนิท
อำเภอจอมพระที่จังหวัดสุรินทร์เขาชวนพักพวกกันไป
ให้เพี้ยนไปกันเดี๋ยวจะไปหาน้ำพึ่งไปตีรังพึ่งกัน
ไปหารังพึ่งหลวงครับหนุ่มเขาก็พากันเข้าไป
วิธีการของเขาอย่างแรกล็อกเป้าหมาย ทาร์เก็ต อยู่ตรงไหน
รังพึ่งอยู่ตรงไหนเราจะไปกันที่ตรงนั้น
ล็อกเป้าหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำกาบมะพร้าวฟางมามัดรวมกัน
ทำสักสองชุดทำมาได้สักสองชุดนะนี่เห็นไหมไอ้แบบนี้
เขามามัดรวมกันชุดแรกเนี่ยเอามาพันติดกับไม้ยาว
ชุดที่สองพันเอาไว้ตรงเอว เอวของใครเอวของคนที่ขึ้นไปเก็บรังพึ่ง
จากนั้นจุดไฟเลยฮะจุดไฟที่กาบมะพร้าวเลย
จุดเรียบร้อยคนเก็บรังก็เตรียมปีนขึ้นไปที่รังนะ
ส่วนคนข้างล่างก็ทำหน้าที่ถือไม้รมควันพึ่งเอาไว้
พึ่งมันจะเกิดอาการเมาควัน แล้วบินไป
ใช่มันจะเป็นวิธีการของเขามันก็จะ ตีออกจากรังไง
พอได้มาคุณผู้ชมฮะสิ่งที่ได้มานี่เห็นไหมรังพึ่ง
เอาไปขายสร้างรายได้อย่างงามวันหนึ่งเขาบอกว่าได้สักห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทเลยทีเดียว
แต่ผมบอกแบบนี้นะคุณอยู่จะไปตีรังพึ่งไปเก็บรังพึ่งแบบนี้ไม่ได้
ถ้าคุณไม่มีความชำนาญ อย่างน้องหนูเนี่ยเขามีความชำนาญเขา ได้รับการฝึก มา ใช่ค่ะรู้วิธี
เขารู้วิธีว่าเราจะเก็บรังพึ่งยังไงจับพึ่งยังไงนะคะ
แล้วก็ต้องใช้วิธีการแบบไหนในการดูแลเซฟตัวเองให้มันปลอดภัยด้วยนะคะครับ